พูดถึงคู่ชิงนะครับของทางสโลวาเกียกันหน่อยนะครับ

ทั้งหมดทุกชาติจะมีงานแถลงข่าวพรุ่งนี้ด้วยนะครับเป็น
เราก็เห็นแล้วแหละครับว่า ถึงแม้ว่าเขาจะยังปรับตัวกับสภาพอากาศไม่ได้

แล้วก็ผมพูดเลยว่าถ้าเกิดเขาพักเนี่ยมีเวลาพักสองวันเนี่ย

แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาซ้อมเลยนะเขาขอซ้อมแยก

แต่เขาซ้อมเหมือนซ้อมปิดเขาเน้นแน่นอนกับรายการนี้นะครับ
แล้วผมเห็นสปีดบอลแล้วตอนช่วงครึ่งหลัง
อาจจะผ่อนเกมไว้หน่อยแต่ว่าตอนท้ายนะครับ
ของช่วงครึ่งแรกเราเห็นสองประตูนี้ก็ทำได้

ร่างของนักเตะแต่ละคนนี่สูงใหญ่แน่นมากเลยนะ
หนักใจถ้าเกิดว่าไทยต้องใช้ลูกกลางอากาศนะครับ
เพราะว่าการเก็บบอลของทางมิลานสุคริเนีย
รวมถึงทางมาติสเกอร์เทลเนี่ยค่อนข้างอยู่ความแน่นอน
เขาเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ระบบคล้ายของทีมไทยนี่แหละ
ก็ใช้สเกอร์เทลเป็นกำลังสำคัญในแนวรับ
ซึ่งสเกอร์เทลทำผลงานดีมากนะครับอย่างที่พีชบอกนะครับ
ดีมากคือตั้งแต่เห็นเดินลงจากสนามแล้วเห็นโอ้โหถ้าไทยไปเจอนะงานหนักงานเหนื่อย
แต่ดีครับควรจะเจอทีมที่ดีที่สุดนะครับซึ่งเราสามารถทำได้
คือลองกับทีมนี้เต็มที่เลยรับแล้วก็รอจังหวะโต้นะครับ
จะทำให้อันดับโลกของเราขยับขึ้นด้วย
ขึ้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ อันดับเลยแต่ว่าถ้าแพ้แล้วมาดวนจุดโทษ
ซึ่งณตอนนั้นนะคะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเวลานะคะเป็นศักดาเจิมดีที่ทำประตูให้ไทยขึ้นนำก่อนด้วย
และสุดท้ายค่ะไทยก็มาแพ้จุดโทษไป สี่ ประตูต่อ ห้า ค่ะ
ก็ย้ำโปรแกรมนะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับสองคู่สี่โมงครึ่งนะครับ
เน้นย้ำนะครับเราเข้าสัญญาณคือเปิดหน้าจอตั้งแต่ก่อนสี่โมงเย็น
เพราะว่าเราอยู่ยาวไม่มีการพักนะครับยาวจนจบการแข่งขันให้รู้เลยว่าใครเป็นแชมป์
ส่วน บัตรเข้าชมการแข่งขันก็ยังสามารถไปหาซื้อได้จะซื้อที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือว่าจะไปซื้อที่หน้าสนามราชมังคลาก็ยังมี